แต่ตอนนี้งั้นเราไปดูคนดีติดดาวกันก่อน
ใครที่ขึ้นธรรมเนียบนะคนดีคนนี้ได้ยินชื่อมานานแล้ว

คุณตายสายทานิยมการสาวน่ารักที่แต่ก่อน
เป็นดารานักแสดงเดี๋ยวนี้เธอหันไปทำหน้าที่

ติดตามเรื่องนี้คนดีติดดาวได้จากคุณอนุสักภูมิเทศครับ
นอกจากผลงานด้านการแสดงที่การันตีฝีมือในวงการบันเทิงแล้ว
อีกหนึ่งบทบาทของดาราสาวสวยอย่างต่ายสายธารนิยมการ
ที่เธอมุ่งมั่นทำมาโดยตลอดหลายสิบปี
และทำได้ดีอีกด้วยนั่นก็คือการเป็นอาสากู้ภัยครับ
โดยในทุกวันที่ว่างจากการถ่ายละคร
ตายสายทานไม่เคยคิดอยากจะไปเดินห้างหรือช้อปปิ้ง
แต่เธอเลือกที่จะมาเข้าเวรประจำจุดบริเวณใต้ทางด่วนรามอินทา
เพื่อคอยช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนในบริเวณแห่งนี้

เรียกได้ว่าถ้าใครเดือดร้อนต่ายสายทานคนนี้
ไปช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีแน่นอนครับ
กู้ภัยสาวสวยคนนี้ยังเล่าให้ฟังอย่างภาคภูมิใจอีกด้วยว่า
เห็นหน้าเธอสวยๆตัวเล็กๆแบบนี้
แต่ก็เคยได้ช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บในกรณีโหดๆอยู่มากมาย
เอาเป็นว่าผู้ชายบางคนยังไม่กล้าเหมือนตัวเธอเลยครับ

เพราะการที่ได้ช่วยให้คนอื่นมีชีวิตรอด
มันมีความหมายมากที่สุดสำหรับเธอแล้วครับ
เราอยากจะช่วยคนอยากจะช่วยเหลือคน
ไม่ว่าจะเป็นคนเจ็บคนป่วยหรืออะไรก็แล้วแต่
และสิ่งสำคัญที่ที่มันทำให้ให้ให้เราดีขึ้น
ก็คือมันทำให้เราใช้ชีวิตแบบไม่ประมาท
สำหรับอาชีพกู้ภัยหลายคนอาจมองว่าเป็นอาชีพ

และไม่มีค่าตอบแทนใดกลับมา

การเป็นอาสากู้ภัยได้ปรับเปลี่ยนความคิดของเธอ
เธอได้เรียนรู้ถึงการเป็นผู้ให้อย่างแท้จริง

ก็เป็นการได้ตอบแทนคุณแผ่นดินที่เกิดมาครับ
ได้ฟังแบบนี้แล้วชื่นใจจริงๆครับ
ชอบคิดว่าตัวเองเป็นคนหนึ่งที่ได้เป็นผู้ให้
เพราะว่าเวลาที่เราได้เป็นผู้ให้
แล้วว่ามันมันมีความสุขกับการเป็นผู้รับ
แล้วมันก็จะฝึกจิตสำนึกของเรา
ว่าเราอย่าเป็นคนที่เป็นคนที่รับบ่อยจนเคยชิน
จนแบบไม่รู้จักคำว่าให้อะไรอย่างนี้
นอกจากจะสร้างความสุขที่หน้าจอให้คนทั้งประเทศแล้ว
ยังเป็นตัวอย่างที่ดีในการเป็นจิตอาสา
ทำความดีเพื่อสังคมไทยมาโดยตลอด
รถปลดทุกข์ขอยกย่องให้กู้ภัยตายสายทาน
เป็นคนดีติดดาวไปเลยครับ